เขาเป็นเหมือนทั้งเพื่อนทั้งแฟน

เพราะฉะนั้นมันเหมือนเราเป็นทุกอย่างให้กันนะคะ

ผมจะรักเขาแล้วก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ
ตลอดชีวิต ประเดิมความเซอร์ไพรส์ด้วยการ
ดูใจกันได้เพียงไม่กี่เดือนก็ประกาศแต่งงานทันที
แต่กว่าจะถึงวันเข้าพิธีวิวาทั้งคู่ก็เจอข่าวเมาส์ต่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการคบซ้อนของฝ่ายชาย
รวมไปถึงฝ่ายหญิงเป็นคนควักเงินทั้งหมดในการเนรมิตงานแต่ง
แต่ในที่สุดแล้วทั้งคู่ก็จูงมือเข้าพิธีวิวาแบบเรียบง่าย
ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะไปจัดพิธีอัฟเตอร์ปาร์ตี้ที่เกาะสมุย
กับแก๊งเพื่อนสนิทของทั้งคู่อย่างอบอุ่น
ส่วนคู่ที่งานแต่งเรียบแต่โกไม่เน้นหรูหราแต่ความหวาน
ไม่แพ้คู่ไหนก็ต้องยกให้พุทธจุ๋ย
ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวานละมุน
อบอุ่นในโทนสีขาวอมชมพู
ตกแต่งด้วยดอกกุหลาบสีขาวอย่างสวยงาม
และต้องบอกว่าเป็นข้าวใหม่ปลามัน
ขยันเสิร์ฟความหวานอวดโซเชียลได้ตลอดเวลา
แต่ที่ดูจะเวอร์วังอลังการสุด

กันกันตะถาวรและพลอยอายาดา
ตั้งแต่การขนเสื้อผ้าหน้าผมแบบจัดเต็ม
มูลค่าเฉียดล้านไปถ่ายพรีเวดดิ้งไกลถึงปารีส
ในวันแต่งไม่ต้องพูดถึง
เพราะเจ้าสาวเขาได้ทำการเปลี่ยนชุดถึงห้าชุดในหนึ่งวัน

นึกว่างานแฟชั่นโชว์ซะอีก
แขกที่มาร่วมงานได้ยินจำนวนแล้วถึงกับอึ้ง
เพราะเจ้าบ่าวเผยว่าได้ร่อนการ์ดเชิญไปกว่า สองพัน คน
เรียกว่าเป็นงานช้างส่งท้ายปีจอกันเลยทีเดียว
นอกจากนี้ก็ยังมีที่แต่งกันแบบสายฟ้าแลบอีกมากมาย
อย่างคู่ของหนุ่มซ้อนรามกับสาวติ๊กบิ๊กบราเทอร์
ที่ประกาศม้วนเดียวจบทั้งพิธีแต่งงานและเบบีในท้องภรรยา
แต่ที่แลบดังมากเห็นทีจะเป็นคู่ของสาวสุดแนว
สายป่านอภิญญากับวุฒินันทวุฒิ
ที่ทำเอาหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ถึงได้ปุ๊บปับรับโชคเร็วขนาดนี้
ส่วนที่เตรียมเจาะคิวเปลี่ยนมาใช้สถานะสามีภรรยาในปีกุล
ก็ยังมีอีกหลายคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่รักมาราทอนอย่างบอยเจี๊ยบ
และคู่รักวิกหมอชิดยุ้ยจีรนันกับแฟนนุ่มทันธนากร
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามัน
และขอยินดีล่วงหน้ากับวาทีเบาสาวป้ายแดงทุกคู่ด้วยนะคะ